กับเรื่องของปัญหาภัยแรงในช่วงหน้าแรงนะครับ

มีฝนตกหนักก็เจอกับปัญหาเรื่องของน้ำท่วม
กระทั่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮา

จึงหาวิธีช่วยทำให้

จนถึงทุกวันนี้ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ติดตามพร้อมกันจากรายงาน เจ็ดสิบเจ็ด

เรือนอก

อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์

ครั้งหนึ่งในชีวิตสามัญชนคนธรรมดา
จะมีโอกาสได้เข้าเฝ้าทูลละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช

วันนั้นขณะหวานแหหาปลาอยู่ในอ่างเก็บน้ำ

พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา

เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยี่ยนราษฎร

และตำบลบ้านปลืออำเภอกระสัง
โดยไม่มีใครทราบล่วงหน้ามาก่อน
ปลา พอไปถึง ที่หนองปลาก็ เหตุรถมาจากบ้านสวายสวายแหว ลงมามาบอกนายฐานบอกว่าในหลวงมาในหลวงมา เลยผมเองก็

ถนนมันจะมีลูกร่างลูก

เสด็จพระราชดำเนินในพื้นที่ครั้งนั้น

ทรงประทับนั่งลงบนพื้นดิน
และตรัสถามทุกสุขชาวบ้านโดยไม่ถือพระองค์

แต่ว่ามันมาก็ ท่วมไปเลยเวลามันแรงก็แรงไปเลย

พระองค์ก็ถามผมอีกว่า มันมีกี่ไร่
ผมก็ตอบว่ามี หนึ่งพันไร่
พระองค์ก็ได้ถามผมอีกว่านี่มันน้องอะไร

ว่าออกจากบ้านกุดใหญ่แล้วมีบ้านอะไรอีก
ก็ว่าผมก็บอกว่ามีบ้านโคกขมิ้น
ออกจากบ้านโคกมินแล้วก็ ถึงบ้านว่า
พอถึงบ้านว่าแล้วก็มีน้องน้ำอยู่กลางบ้าน
ตอนพระองค์จะลุกจากผมไปพระองค์บอกว่า
คนเราไม่มีน้ำอยู่ไม่ได้
ก่อนหน้านี้ชาวบ้านต้องประสบปัญหาความแห้งแรงอย่างหนัก

ครั้นฝนตกก็เกิดน้ำท่วม
พืชผลทางการเกษตรเสียหายหมด

ทรงมีพระราชดำริให้กรมชลประธาน

พัฒนาอ่างเก็บน้ำหนองกุดใหญ่
ให้สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง
และสามารถระบายน้ำในช่วงน้ำหลากเพื่อแก้ปัญหา

ชาวบ้านโคกขมิ้นและพื้นที่ใกล้เคียง
จึงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

ประกอบอาชีพทางการเกษตรได้อย่างยั่งยืน

คนข้างบนก็ยังไม่ได้ปลูกไม่มีน้ำ

พอมาปิดนี่น้ำมันก็ขึ้นมาอยู่สูง
ก็ขุดคลองขุดลอยน้ำมันก็มารู้สึกว่าดีครับ

ที่ท่านมาทำให้ได้มีน้ำใช้แล้วก็ประกอบอาชีพได้ดี

หาปูหาปลาก็สบายดีกว่าแต่ก่อน

ทุกวันนี้น้องน้ำตรงนั้นเขาเก็บ
พอเก็บแล้วจะมีน้ำดูดน้ำขึ้นไปปลูก
ผักปลูกแตงโม ปลูกอะไรนี่มีทุกอย่าง
ผมเองก็ดีใจมากที่ได้เจอพระองค์
ที่ได้ก่อสร้าง
ที่หนองน้ำ กุดใหญ่ และบ้านโคกขมิ้น
แล้วบ้านใกล้เคียงกันเขาจะได้ไซนาม
ผมว่าขอบคุณพระองค์มาก

ปัจจุบันพื้นที่ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เคยประทับนั่งได้ถูกสร้างเป็นสาราไว้เป็นอนุสรณ์
เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ทรงทุ่มเทด้านด้นไปในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดาล

ขณะเดียวกันชาวบ้านโคกขมิ้นยังได้นำดินที่พระองค์
เคยทรงประทับฝ่าพระบาทกลับไปบูชาที่บ้าน
เพื่อย้ำเตือนใจอยู่เสมอว่าความอุดมสมบูรณ์ทุกวันนี้
คือผลแห่งพระเมตตาบารมีของพระมหากษัตริย์
อันเป็นที่รักยิ่งของพวกเขา
ภาคอีสานความเข้าใจของคนทั่วไป
ก็ถือว่าภาคเราเนี่ยเป็นภาคที่ แห้งแล้งนะครับ แหล่งน้ำเราน้อย
ถึงมีน้ำแต่เราก็เก็บไว้ไม่ค่อยได้
เพราะว่าน้ำของเราจะ หน้าน้ำน้ำเยอะน้ำท่วม
แล้วน้ำก็ ไหลลงแม่น้ำโขงไหลลงทะเลไป
ตอนหลังมาจากโครงการพระราชดำริที่มีชนประทานเหมือนกับแก้มลิง
ได้เก็บน้ำไว้เดี๋ยวนี้ความเป็นอยู่ในภาคอีสาน
ก็ถึงได้เปลี่ยนแปลงไปไปอย่างมาก
ชีวิตความเป็นอยู่ของคนภาคอีสานก็ถือว่าดีขึ้น
จากแนวทางพระราชดำริของท่านที่พระองค์ท่านที่แนะนำให้
มีแหล่งเก็บน้ำมีแก้มลิงมีอะไรนะ
คำว่าแก้มลิงเนี่ยคือ คำที่ รเก้า มีพระราชดำรัสขึ้นครั้งแรก
จนเรานึกถึงว่าลิงที่มีแก้มไว้เก็บอาหารเก็บอะไรเนี่ย
แต่ก่อนไม่ไม่เคยมีใครนึกถึง คำนี้
พอพระองค์ท่าน มีพระราชดำรัสเรื่องแก้มลิง
ก็ทำให้ทุกคนเกิดความ รู้เกิดความมันเป็นเป็นความรู้
เป็นศาสตร์ที่ให้ความรู้เราเลยว่าเออเราต้องทำอย่างนี้
ก็นำมาปฏิบัติก็เกิดประโยชน์ได้อย่างมากนะฮะ
ขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย